เสียดายครับที่โปรสาวไทยไปไม่ถึงฝันอดได้แชมป์
ซึ่งเจ้าของแชมป์ในปีนี้ก็คือเอมี่ยางนะครับ
ทำสกอร์ดีที่สุดของการแข่งขันในรายการนี้
หลังจากที่มีการแข่งขันมาแล้ว สิบเอ็ด ครั้ง
ติดตามได้จากรายงานของผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
ของเราคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลครับ

โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนำม้วนเดียวจบตั้งแต่วันแรกครับ

พาเจ็ดสิบสองจังหวัดชนบุรีวันสุดท้ายของการแข่งขัน

ก่อนจะแข่งขันต่อรอบสุดท้ายในช่วงสาย
ผลการแข่งขันเอมี่ยางโปรสาวเกาหลีใต้ผู้นำตั้งแต่วันแรก
ทำสกอร์รวม ยี่สิบสอง อันเดอร์พาร์
คว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยที่สองต่อจากปี สองพัน
ส่วนผลงานของนักกอล์ฟไทยดีที่สุดคือ
โปรโมโมริยาจุธานุการ สกอร์รวม สิบสอง อันเดอร์พาร์จบในอันดับ
ขณะที่โปรเมเอริยาจุธานุการมือสองของโลก
สกอร์รวม สิบเอ็ด อันเดอร์พาร์จบอันดับ แปด
รวมกับลีเดียโคโปรสาวหมายเลขหนึ่งของโลก

โดยหลังจบการแข่งขันสองพี่น้องจุธานุการ
กล่าวขอบคุณแฟนกอล์ฟที่ติดตามให้กำลังใจ
แม้ไม่สามารถคว้าแชมป์ในบ้านของตัวเองได้ก็ตาม
ถือเป็นอีกวีคที่ดีของโมนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีในปีนี้ค่ะ
แล้วก็เล่นในบ้านตัวเองด้วยก็รู้สึกอบอุ่นมากค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็อบอุ่นทุกครั้งที่ได้กลับมาค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ จริงๆก็มีหลายๆช็อตที่แบบประทับใจแล้วก็รู้สึกดีค่ะ
อาจจะแบบมี miss putt บ้างค่ะ แต่รวมๆก็ถือว่าดีมากค่ะ สำหรับรายการต่อไปที่ทั้งสองจะเดินทางไปแข่งขันคือรายการ เอส เอส บี ซี Women Champions ที่ประเทศสิงคโปร์ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ มีนาคมนี้ ธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากสยามคันทรีคลับพัทยาโอคอสจังหวัดชลบุรี